ล่าสุดที่ขอนแก่นที่อำเภอพลค่ะ

แล้วจับตัวคนร้ายได้แล้วด้วยนะคะ
คนร้ายสารภาพหน้าตาเฉยเลยบอกว่าโทษทีครับผมปาดผิดคน
โอ้โหแต่ว่าคนโดนปาดเนี่ยลึกเกือบถึงหลอดลมเขาเกือบตายเลยนะคะ
กันไปตั้งสิบสี่เข็มค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าที่ว่าการอำเภอเลย
นี่ คือเขากำลังดูงิ้วกันอย่างสนุกสนานคุณผู้ชม แล้วมันก็เริ่มมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
จนกระทั่งนี่เลย จากหน้างานวิ่งไล่กันมาไล่ต่อยไล่ตี
แล้วคุณผู้ชมเห็นลูกศรสีเขียวไหมคะนั่นคือคนบาดเจ็บ
เขาก็วิ่งหนีมาอืมแล้วปรากฏเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชมครับ
มันมีผู้ชายคนนึงวิ่งมาล็อกคอเขาแล้วก็เอามีดปาดคอเขาเลย
ปาดคอเลยเหรอ อ๋อ ครับ เลือดทะลัก เนี่ยล้มลงไปแล้วเห็นไหมคะ
ลงไปนอนอยู่ที่พื้นเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อย่างที่บอกงานเนี่ยเป็นงานแสดงงิ้วจัดที่ที่ว่าการอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเลย
ผู้บาดเจ็บก็คือนายดวงพงศุระนะคะอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านหนองอรุณในตำบลลอมคอมอำเภอพล ทีมข่าวเราลงไปพูดคุยกับเขานะคะ
ซึ่งสภาพยังมีผ้าพันคอปิดที่คอเอาไว้เลยผ้าพันแผลนี่นี่ตอนเกิดเหตุ
ครับที่เห็นสีดำดำคือเลือดทะลักอาบเสื้อชุ่มไปหมดเลยอืม
นี่ก็คือจังหวะที่โทรเรียกเจ้าหน้าที่พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
คือเขาไปงานเนี้ยกับญาติครับเออ
ไปกับญาติญาตินะคะชวนกันไปประมาณสักห้าทุ่มกว่าแล้วแหละไปดูงานงิ้วกัน
เนี่ยเราไปหาผู้บาดเจ็บ พอจะพูดได้แล้วนะคะ
แต่ว่าเสียงยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าปาดเข้าไปเนี่ยเกือบถึงหลอดลม
ดวงเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเลิกงานแล้วเขาก็ชวนญาติญาติไปเที่ยวงานงิ้วที่จัดกัน
ซึ่งก็คุยกันว่าเออก็ไปค่ำดึกหน่อยก็แล้วกันสนุกกำลังดี
ก็ออกจากบ้านประมาณสักห้าทุ่มค่ะไปดูการแสดงหมอลำที่งานนี่แหละ
เขาก็ยืนดูหมอลำอยู่นะคะจุดที่เขายืนเนี่ยมันห่างจากเวทีประมาณสามสิบเมตร
ไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นเองค่ะผู้ชายคนนึงเขาบอกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน
ไม่เคยเห็นหน้าด้วยอันนี้ทุกคนกำลังสนุกสนานอยู่เต้นเพลินลืมแล้วแหละ
นี่เวทีหมอลำ ถูกต้องเนี่ยอยู่อยู่เห็นผู้ชายข้างหลังไหมคะ
เขาบอกไม่รู้จักและไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนอยู่อยู่วิ่งมาหาเขานี่ล็อกคอเขาแบบนี้
แล้วปาดเลยค่ะ ปาดมันหน้าเวทีตรงนั้นเลย เขาตกใจมากล้มลงไปเลยนะคะ ครับ
เลือดเนี่ยคือสาดเลยเขาพยายามจะเรียกคนมาช่วยด้วยนะแต่มันพูดไม่ได้
เพราะว่าคอมันเป็นแผลลึกแล้วอะค่ะก็เลยญาติที่อยู่ใกล้กันพอเห็นปุ๊บเนี่ย
รีบวิ่งเข้ามาช่วยแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลเย็บไปสิบสี่เข็มรักษาตัวอยู่สามวัน
หมอถึงยอมให้ออกมาพักฟื้นที่บ้านได้

ก็สักประมาณสิบห้านาทีนี่แหละ ค่ะ

เพลงแรกครับร้องขึ้นมามันก็มาถึงก็ล็อก
อืม ช่วงจังหวะที่หมอ ขึ้น

มาถึงล็อกคอเชื่อนคอเลย
คนที่ทำร้ายเรา เรารู้จักเขา

ไม่ครับ ไม่รู้จักกัน ไม่เคยเห็นหน้าด้วยครับ
เขาบอกเขางงมากอยากถามคนลงมือเหมือนกันว่าเขาไปทำอะไรให้อะ
หน้าตาก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นกันมาก่อน
คอกันขนาดนี้ถ้าเขาตายขึ้นไปใครจะดูแลครอบครัวเขา
แล้วเขาบอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเหตุครอบครัวญาติพี่น้องของคนลงมือ
ไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยมาขอโทษเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือแปลว่าเขารู้นะว่าคนทำคือใคร
คืองานในช่วงเวลานี้จะมีงานงิ้วจัดอยู่หลายที่
คือท่านผู้ชมฮะถ้างานตามต่างจังหวัดเนี่ย
เขาจะมีรูปแบบงานอยู่สักสองสามชื่อที่เรียกกัน
ถ้าทางจังหวัดจัดก็จะมีงานกาชาติ ถ้าวัดจัดก็งานวัด
ทีนี้ถ้าเป็นงานแบบมีกิจกรรมมีบันเทิงมโหลสพเยอะเนี่ย
แล้วทางสมาคมชาวจีนคนไทยเชื้อสายจีนจัดเนี่ย
เขาจะเรียกงานงิ้วซึ่งไม่ได้มีงิ้วอย่างเดียว

ลิเกก็มีอย่างคนเจ็บเนี่ยเขาไปดูหมอลำ
คืองานรื่นเริงนั่นแหละเอาง่าย

ไปดูอีกวันหนึ่งก็ยังเห็นคราบเลือดอยู่เลยนะ

ของในดวงที่ไปดูหมอลำด้วยกันนี่แหละ

รู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขามาในงาน
แล้วเดินไปร้านขายส้มตำข้างทางค่ะไปเอามีดปลายแหลมยาวสิบสี่นิ้ว
แล้วก็มาปาดคอในดวงเลยครับปาดคอเสร็จเอามีดไปคืนที่ร้านด้วยนะ
เอาไปคืนด้วยเหรอ ไปคืนด้วยก่อนจะหนีไป
ไปสองวันค่ะตำรวจสพพลโทรมาเลยบอกจับคนลงมือได้แล้วนะ
คนลงมือมามอบตัวแล้วมากับแม่ครับซึ่งแม่ของคนลงมือบอกว่า
ลูกชายอะถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายภายในงานก่อนก็เลยกลับไปบ้านอ่า
แต่ไม่ได้กลับไปบ้านแล้วนอนเลยครับกลับไปบ้านเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วกลับมาที่งานอีกครั้งเพื่อแก้แค้นค่ะอืมแต่ขอโทษทีปาดผิดตัว ปาดผิดคนอะ
ซึ่งแม่ผู้ต้องหาก็บอกด้วยนะคะว่าเรื่องกรณีเงินเยียวยาผู้บาดเจ็บยังไม่มีให้หรอก
เพราะตอนนี้ต้องหาเงินไปประกันตัวลูกชายก่อน

เพราะวินาทีที่เกิดเหตุทุกคนตกใจมากนางสาวสุดาทิพย์เนี่ยคิดว่าในดวงตายแน่แล้วอะ
เพราะว่าเลือดเนี่ยทะลักไม่หยุดเลยเธอบอกว่าหายใจไว้ก่อนนะ
ตอนเกิดเหตุบอกหายใจไว้ก่อนทำยังไงก็ได้หายใจไว้ห้ามตาย
แล้วเธอบอกภาพที่เธอเห็นที่มันติดตาเนี่ยทุกครั้งที่เขาหายใจเลือดมันก็ยิ่งพุ่งทะลักออกมาเรื่อย
เอาเป็นว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วตำรวจว่ายังไงตำรวจ
ตำรวจค่ะก็พันตำรวจโทเข็มเพชรประชาจิตกุลสารวัตรสอบสวนสพพลบอกว่า
คนเกิดเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสามปีเป็นชาวขอนแก่นนี่แหละ
เขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะแต่จากหลักฐานที่มีทั้งหมดและพยานเนี่ย
ชัดเจนมากก็ถูกข้อหาพยายามฆ่าถูกส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดพลไปสิบเอ็ดธันวาคมแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ก็รอดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะคะ